ต่อกันที่คนสวยอีกสองเลยละกันดิฉันจัดให้สองคนเลย
น้องใหม่ดาวิกากับมินพีชยาคืออย่างนี้คุณผู้ชม
สองคนนี้เขาเป็นดาวติ๊กต๊อกใช่ไหมและเมื่อดาวติ๊กต๊อกเขามีโอกาสมาปะกัน
โอ้โหความปังก็บังเกิดสิคะคุณผู้ชมน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยกับน้องมินพิชยาเนี่ย
คือวันก่อนเขาไปร่วมงานเครื่องประดับแบรนด์หรูแน่นอนค่ะว่าจัดเต็มค่ะ
งานใหญ่แน่ล่ะค่ะวิแต่ละคนชุดใหญ่มากพี่แจ๊คดูสิ
อย่างกับเจ้าหญิงคือน้องใหม่เนี่ยสวยแพงมากชุดฟูฟ่องสไตล์หวาน
แต่งออกมาเหมือนเจ้าหญิงในนิยายเลยคุณผู้ชม
เราเป็นผู้หญิงเห็นภาพนี้แล้วพูดเลยว่าสวยสวยไม่หยุดสวยสุดจริงเออ
ส่วนมินพีชยานี่ก็ไม่พร่องพี่แจ๊คดูขวัญดู
สวยมากค่ะมาในชุดราตรีสีขาวอลังการฟูฟ่องเหมือนกัน ค่ะ
หัวจะหลดเท้านะคุณผู้ชมสวยหวานแพงมากเวอร์ ค่ะ
และเมื่อทั้งสองทั้งใหม่และมินจัดเต็มชุดใหญ่มาแบบนี้นะคะมาเจอกันขนาดนี้
ด้วยความที่ว่าเป็นดาวติ๊กต๊อกด้วย

แต่ก่อนที่เขาจะเต้นเนี่ยเขาก็มีการซักซ้อมกันก่อน
คุณผู้ชมดูคลิปนะซ้อมกันปุ๊บปั๊บคือได้เลยอะ
เก่งมากและผลงานที่ออกมาก็เป๊ะปังสวยสดใสจริง

ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาจริงว่ามา เพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ชัดไม่กล้า โอ้โห สวยมีแต่คำว่าสวยไปหมดเลยคุณผู้ชม
มีคนยกแบบหางปลาแบบตลอดเวลาเลยอะ ระวังคือต้องบอกว่าลุคทั้งสองคนเนี่ยสวย

คือเราจะดูตัวเล็กลงแบบเล็กมากผู้ชายเดินผ่านมาก็จะแบบว่าเอ็นดู
แต่ไม่ได้เอ็นดูแบบว่าสัตว์เลี้ยงนะคะเอ็นดูแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงน่ารัก
เป็นผู้หญิงตัวเล็ก ตาแล้วแบบชอบปะเนี่ย ไม่ชอบแล้ว ค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น